เป็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะคะลักษณะของคนขี่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพจากกล้องหน้ารถ
คือคนขี่ลักษณะเหมือนจะหลับในอะค่ะเพราะว่าเขาขี่ข้ามเลนแล้วก็ไปประสานงากับรถเก๋ง
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะอันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถเก่งเนี่ยแหละค่ะ
บันทึกภาพขณะที่กำลังขับรถมาตามถนนอยู่ดีดีปรากฏว่าเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งข้ามเลนมา
แล้วก็พุ่งชนเข้าเต็มแรงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายพนัฐนิคมพานทองค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยพบนายเดชชาติชินมาศวัยยี่สิบเก้าปี
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขวามีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่
กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนรถเก่งคู่กรณีค่ะสภาพกระจกแตกด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินเลย
สภาพก็พังยับเยินทั้งคันเหมือนกันนะคะ กู้ภัยก็ต้องใช้เชือกในการดึงขึ้นมาจากคูน้ำก่อนนะคะ
นายเอกคนขับรถเก๋งเขาก็ยังตกใจอยู่แต่เขาก็ยังพอที่จะให้สัมภาษณ์พูดคุยกันได้บอกว่า
เขาก็ขับรถกลับบ้านอยู่ดีนะอยู่มอเตอร์ไซคันนี้ก็วิ่งข้ามเลนตรงมาหาเขาเลย
เขาพยายามหักหลบแล้วแต่มันไม่พ้นแล้วระยะเวลาเนี่ยมันก็ไม่ทันจริง
คิดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะหลับในเพราะว่าไม่มีการเบรกเลยแม้แต่น้อยค่ะ
ซึ่งทางด้านของคดีความเนี่ยตำรวจสพพนัฐนิคมก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหากับใครนะคะ
ต้องรอให้คนขี่มอเตอร์ไซค์อาการดีขึ้นจนสามารถให้การได้ก่อน
ถึงจะสามารถสอบสวนแล้วก็สรุปได้ว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไป